คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่บ้านนี้ดีกว่า

มาดูกันที่เรื่องความน่ารักอบอุ่นของบ้านพี่แมททิวกับบ้านพี่ลีเดียกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้ใครอยู่บ้านได้ก็อยู่กันไปก่อน
อย่าเพิ่งหาที่เที่ยวจริงเที่ยวทิพย์กันได้โอเคนะคะ
หยุดเชื้อเพื่อชาติกันค่ะแล้วบ้านนี้ครอบครัวใหญ่จะอยู่กันแบบธรรมดาก็จะน่าเบื่อ
เขามีกิจกรรมทำกันทั้งบ้านคุณผู้ชมค่ะ
นี่เนรมิตไปเลยค่ะพื้นที่บ้าน

ไปทะเลอะไรอย่างนี้เอาเลยจัดเลยค่ะ
กลายเป็นโลกใต้ท้องทะเลมันซะเลยบ้านนี้เขาชอบเที่ยวทะเลไง
เปลือกหอยยักษ์ใหญ่นะคะแล้วก็เหรียญทองสร้อยทองสารงสาหร่าย
จัดทำเองเสมือนเหมือน
ปกติเราเห็นตามคาเฟ่ดังใช่ไหม

ส่วนคุณแม่ลีเดียนี่รับบทเจ้าหญิงแอเรียลค่ะ
คับเวอร์ออกมาเหมือนเป๊ะเลยนี่ไง

แต่ที่นั่งข้างเนี่ยไม่ใช่เจ้าชายในนิยายนะคะ

คือส่งแดงแท้กางเกงน่ะ
แล้วคือแต่งตัวเป็นนางเงือกเหมือนขนาดนี้

แม่ลิเดียจัดโชว์เลยกระโดดลงน้ำ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะสะบัดหางนางเงือกพริ้วปะล่ะ

นี่นึกว่าโชว์นี่ถ่ายเล่นเหรอ?
บ้านเขาเองนะคะงานสวยงามแบบนี้แล้วจะไม่มีลูกสาวน้องแป๋วแววได้ไง
น้องเดมี่ก็เป็นนางเงือกน้อยเหมือนกันนี่น่ารักไหมคะ
เงือกสาวตัวน้อยที่มาพร้อมกับชุดสีรุ้งเล่นน้ำสนุกสนานเลยนะคะ
เปียกผมเปียกขนาดนี้ก็ยังน่ารักสดใสอยู่เหมือนเดิม
กิจกรรมบ้านนี้บอกเลยว่าโอ้โหเต็มสิบไม่มีหักทั้งเรื่องพร็อพเรื่องความอะไรทุกอย่างไม่พร่อง
เลิศมาก โอ้น่ารัก จัดเต็มนะ แม่ทั้งลูก ใช่ ใครลองจะไปหาทำตามก็ได้ดูนะน่ารักดี
มีแต่เชอรี่ทำได้ขายาวคนเดียวลงน้ำอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม นะคะ เออน่ารักดี